คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์
บริเวณประตูห้าและประตูหกที่วัดพระธรรมกายกันต่อ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีมีรายงานเข้ามาว่าตอนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ดูแลความสงบเรียบร้อยกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในกรอบของตัวเอง
ดังนั้นติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานจากบริเวณคลองแอนที่ประตูห้าประตู
หก ครับ ทางเข้าประตูห้าวัดพระธรรมกายขณะนี้นะคะ
ปรากฏว่ามีพระสงฆ์สองรูปค่ะ
ที่กำลังจะเดินทางเข้าไปภายในวัดพระธรรมกาย
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงกันไว้
เพื่อรอประสานกับทางพระสงฆ์ด้านใน

เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศณตอนนี้นะคะ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้พระสงฆ์ทั้งสองรูปนะคะ
นั่งรอเพื่อประสานให้กับทางเจ้าหน้าที่วัด
และทางพระสงฆ์ด้านในนะคะ
ออกมารับโดยพระสงฆ์ท่านบอกว่า
เดินทางมาจากประเทศเนปาลนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถาม กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการอย่างไร
และจะอนุญาตให้เข้าไปหรือไม่นะคะ

แต่เราไม่อนุญาต
คือไม่ได้ไม่ได้ญาตให้เข้าไป
ก็คือแนะนำให้เอาญาติโยมทางโน้นออกมาให้ที่นี่
แต่ท่านก็ไม่ได้พยายามที่จะเข้าไป ก็คือนั่งรอตรงไม่ครับไม่ครับครับนั่งรอ
เบื้องต้นปฏิบัติภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ

แล้วก็มีทางวัดธรรมกายก็มีสวดมนต์ตลอดทั้งคืน
แล้วก็ช่วงตีสามถึงปัจจุบันก็มี
ประชาชนที่ว่าข้างในทยอยออกมาประมาณเป็นร้อยคนครับ

เราก็อำนวยความสะดวกตามปกติ ก็

ก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาของการปฏิบัตินะคะ

เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของทางพระนะคะ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์อ๋อจากจากเป็นเป็นเป็นคนที่ไหนคะ

มาจากเนปาลแต่อยู่ที่วัดสะเกตบวชที่วัดสะเกตด้วย
แต่บางครั้งก็เคยมาเพราะว่า
เกี่ยวกับเอกสารต่างๆต้องทำ อยู่ที่นี่ด้วย

ตอนนี้ในส่วนของ พระทั้งสองรูปก็
รอเอกสารจากทางเจ้าหน้าที่วัดนะคะในการนำออกมาให้
เพราะว่าตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศบริเวณด้านในกันบ้างนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้มีการเผชิญหน้าแล้วก็มีการประทะกันระหว่างพระสงฆ์แล้วก็ศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นแนวรั้วนะคะกั้นไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไป และณตอนนี้เนี่ยในส่วนของศิษยานุศิษย์เองก็ไม่สามารถที่ จะเข้าไปได้
รวมไปถึงสื่อมวลชนนะคะก็ต้องได้รับอนุญาตเช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้พระสงฆ์กำลังอยู่ในระหว่างการสวดมนต์ร่วมกับศิษยานุศิษย์นะคะ
ทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐทีวีก็พยายามประสานให้มีการขอเข้าไปถ่ายภาพด้านในนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานอยู่นะคะ
เพราะว่าทางศิษยานุสิตที่ประจำอยู่ตรงจุดนี้ก็ไม่สามารถที่จะอนุญาตได้
ตอนนี้พระสงฆ์ก็ได้รับเอกสารที่บอกว่าเป็นเอกสารของการรักษาทางการแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งนี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลบรรยากาศโดยรวมที่บริเวณถนนเลียบคลองแอนแห่งนี้นะคะ
ก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ
แต่มีรายงานว่าจะเข้าในประตูหนึ่งและประตูสี่
ไม่ได้เดินทางมาประตูหน้าเพื่อลดการเผชิญหน้าแล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะนั่นเองค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนเลียบคลองแอนค่ะ